คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครราชศรีมานะครับมีหญิงวัยสี่สิบห้าปีคนหนึ่งใจเด็ดมาก
ถูกคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มากระชากระเป๋า อืม เธอก็ล้มไปทีนึงนะเนี่ยฮะ
แต่ขี่ตามอีกครับ โอ้โหแล้วไปถลายอะ โอ้โห
บาดเจ็บเลยนะมันไปเกี่ยวกับรถของคนร้ายอะ ถูกต้อง
คนร้ายมันก็เลยหนีไปเลยเนี่ยนะครับโอ้ตอนนี้ยังบาดเจ็บอยู่เลยนะฮะ
กล้องวงจรปิดจับภาพนาทีที่รถจักรยานยนต์ของนางสุดใจกันตะพล
อายุสี่สิบห้าปีนะครับล้มถลายไปกับพื้นถนน
หลังจากถูกคนร้าย ขี่จักรยานยนต์มาประกบรถ
แล้วก็กระชากระเป๋าสะพายที่ห้อยไว้ที่แฮนด์รถฝั่งขวานะครับ
เธอตัดสินใจขี่จักรยานยนต์ไล่ตามคนร้ายด้วยความเร็วพยายามบีบแตรส่งสัญญาณให้คนร้ายหยุดรถ
ก่อนจะไล่ประกบจนถึงขั้นขี่เบียดรถคนร้ายได้นะ อืม
แต่ล้อหน้าของรถจักรยานยนต์ของเธอเนี่ยไปเกี่ยวกับล้อหลังรถจักรยานยนต์ของคนร้าย
ก็เลยเสียหลักล้มถลายอย่างที่ท่านเห็นนะฮะค่ะแบบนี้นะฮะซี่โครงหักครับ
มีแผลฟกช้ำหลายแห่งตามใบหน้าแขนขาร่างกาย
ทางกู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ ส่วนคนร้ายได้กระเป๋าสะพายไปเนี่ย
ในกระเป๋ามีเงินสดอยู่ห้าร้อยบาทแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเก้ากุมภาพันธ์เมื่อวานนี้บนถนนสายศีรษะละเริงมะขามเท่า
ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุนางสุดใจ
ขี่จักรยานยนต์นำเงินสดหนึ่งหมื่นบาทไปฝากที่ตู้ฝากเงินของธนาคาร
แล้วก็กำลังขี่จักรยานยนต์กลับบ้าน มาถึงบริเวณตลาดชุมชนศรีสารเริง
แล้วก็กระชากระเป๋าสะพายของเขาไป แล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างภาพในกล้องวงจรปิด ค่ะ

คนร้าย ลักษณะยังไง คนร้ายใส่เสื้อผ้ามิดชิด
หมวกกันน็อกใส่เสื้อคุมเสื้อล่ม
สีฟ้าสีน้ำเงินสีน้ำเงิน

เสร็จแล้วพอมาถึงหน้าร้านเฟอร์นิเจอร์ ครับ
ลงคนร้ายไม่ลง

บาดเจ็บก็หนักเหมือนกันเขาไล่ตามมาเอง
ไล่ตามมาเอง ไล่ตามมาเองแล้วพยายามพยายามจะเบียดให้คนร้ายล้ม
แต่คนร้ายไม่ล้ม ทางตำรวจภูธรโพกลางอำเภอเมือง
นครราชศรีมาก็ลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะคะเพื่อติดตามตัวคนร้าย
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็เห็นว่าคนร้ายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์หนีไปทางตำบลโคกรวดอำเภอเมือง
ตอนนี้กำลังเร่งตามตัวอยู่นะคะเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
พวกนี้มันก็ฉวยจังหวะใช่ไหมเวลามีทรัพย์สิน
มันเห็น แขวนไว้ห้อยไว้ตามรถจักรยานยนต์นะ